ไปต่อกันที่พี่นิ้งกุลสตรีกันหน่อยนะคะ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะเห็นวันก่อน
โพสต์ภาพลงโซเชียลไปทะลงทะเล

กลับเข้าโรงพยาบาลสวมชุดคนไข้อีกครั้งนะคะ

โดยที่เธอได้โพสต์ภาพส่วนของตัวเองนะคะ

ด้วยความไม่มีวินัยในการทานอาหารและทานยาค่ะ
ก็เลยต้องกลับเข้าโรงพยาบาลแบบเร่งด่วนอีกครั้ง

แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่สิ้นเดือนเนาะ
ซึ่งจากนี้ค่ะพี่นิ้งก็โพสต์ภาพดอกไม้หลายชนิดเลยนะคะ
ที่สามีซื้อมาให้จากปากคลองตลาด
ดอกกุหลาบสีขาวดอกลิลลี่สีขาวดอกเดซี่ด้วย
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยแฮชแท็กนะคะ
งานนี้แฟนแล้วก็แฟนคลับค่ะ

ดอกไม้เนี่ยทำให้พี่นิ้งสดชื่นได้
เป็นกำลังใจให้กับพี่นิ้งเสมอนะคะ

พวกเราสองคนก็เป็นกำลังใจกับพี่นิ้งด้วยค่ะ